สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
รอกันมานานครับเกือบสองปีเลยทีเดียวสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
วันนี้พังงาดขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของชาติอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ
หลังจากที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับที่เอาชนะไต้หวันได้ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ ห้า ครับ
ทำให้ไทยนั้นขยับจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุด
นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนแซงฟิลิปปินส์ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของชาติอาเซียนแล้วครับ
ส่วนในระดับเอเชียนะครับไทยก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบแปด ก็ถือได้ว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอยมานานถึง สอง ปีกว่าที่ไทยนั้นจะกลับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของชาติอาเซียนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนในระดับโลกนะครับเบลเยียมนั้นยังรั้งอันดับหนึ่งของโลกครับส่วนอันดับสองและอันดับสามมีการเปลี่ยนมือเล็กน้อยครับเมื่ออาร์เจนตินาและสเปนก็ครองตำแหน่งนี้
ส่วนเยอรมนีซึ่งเป็นแชมป์โลกครั้งล่าสุดนะครับตกไปอยู่อันดับที่สี่ครับ
ไปดูกันที่ศึกฟุตบอลไทยพิมพ์ลีกกันบ้างนะครับพันเอกธนาทิพย์สว่างแสงโฆษก ที พี แอล ยืนยันว่า
หากคว้าอันดับสามแล้วยังไม่พร้อมก็จะให้สิทธิ์กับทีมระดับถัดไปที่พร้อมแทนครับ
นั่นทำให้ในตอนนี้นะครับทีมที่ลุ้นชิงอันดับสามในลีกก็ไล่เลียงตั้งแต่อันดับที่สามจนถึงอันดับที่อันดับที่หกนะครับ
ก็มีชลบุรี สุพรรณบุรี แบงคอกยูไนเต็ด และบางกอกกลาสครับก็แย่งชิงกันอยู่กับ สาม นัดสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับ
ก็คือเมืองทองยูไนเต็ดรองแชมป์ครับเปิดบ้านพบกับ บี ซี เทโรศาสนะอันดับที่ สิบหก ที่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นครับ
โดยพลชมชื่นผู้ฝึกสอนของเมืองทองครับยืนยันว่าแม้ว่าทีมจะหมดลุ้นแชมป์แต่ก็จะเล่นเต็มที่ในทุกนัดที่เหลือเพื่อแสดงถึงความเป็นมืออาชีพ
ส่วนในธัญญะวงนาคผู้จัดการทีมเทโรยืนยันว่า สาม เกมสุดท้ายจะเป็นเหมือนนัดชิงชนะเลิศ
เพราะว่ามั่นใจว่ารังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือชั่วคราวครับจะพาทีมอยู่รอดในลีกสูงสุดได้โดยจะเริ่มเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดให้ได้ในวันอาทิตย์นี้ครับ
ขณะที่โค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ
ก็เป็นตัวแทนรับมอบเงินอัดฉีด ห้าแสน บาทจากพันเอกวรวุฒิทองศรีงามเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย